มาถึงข่าวที่ช็อกแฟนในวงการบันเทิงนี่ฮะ
ปิดฉากรักเก้าปีเวียเบลล่าหันมาเป็นพี่น้อง
เอ๊ะจริงหรือเปล่าคือทั้งสองคนเขายังไม่ได้ออกมาพูดจากปากเขาหรอก
แต่มันมีข่าวลืมมาจากผู้สื่อข่าวในวงการบันเทิงมากมาย
แล้วเราเองก็ไปถามผู้จัดการส่วนตัวของคุณเบลล่า
เขาบอกว่าสถานะไม่เหมือนเดิม
ไอ้คำว่าไม่เหมือนเดิมเนี่ยหมายความว่าไง คะ

ซึ่งทั้งสองคนยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใด
ลือสนั่นจริงฮะตอนนี้วงการบันเทิงครับทุกเพจสำนักข่าว
ไม่ใช่แค่วงการบันเทิงนะฮะข่าวหลักต่างเราเองก็ต้องหยิบยกข่าวนี้มาเล่น
เพราะว่าต้องยอมรับนะฮะว่าคู่รักของเวียกับเบลล่าเนี่ยโอ้โห
พระเอกนางเอกนะฮะ อ่าขวัญใจมหาชนนะฮะหลายคนเขาลุ้นจะให้แบบ ฮอตสุดอะ
ถึงขั้นกับแต่งงแต่งงานกันไปอะ เอออยากจะให้เป็นอย่างนั้นเลย นะฮะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็ถามไปยัง คบมานานมาก ค่ะ
พักหนึ่งหรือเลิกกันหรือยังไงตอนนี้ยังไม่ทราบเพราะว่าเขาเองก็ยังไม่ได้ออกมาบอก
แต่ว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยเขามีการไปจับสังเกตตั้งแต่ทั้งคู่เนี่ยเริ่มไม่ได้มีการลงรูปคู่ด้วยกัน
นี่ไงคือจับสัญญาณจากตรงนี้แหละใช่ไหมคะ
ถามว่านานขนาดไหนมีนาเลยนะ
ตั้งแต่ต้นปี ตั้งแต่ต้นปีมีนาคมนะฮะซึ่งล่าสุดเป็นภาพคุณเบลล่าไปส่งคุณเวียที่ไปถ่ายหนังที่ออสเตรเลีย

สนามบินก็ไปส่งกันอันนี้คือล่าสุดที่ถ่ายด้วยกันนะฮะ
ซึ่งงานสุดท้ายที่ทั้งคู่ทำด้วยกันคือมีการเอาเงินจากการทำโฟโต้บุ๊กเนี่ยไปมอบให้การกุศลเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ

อย่างคุณเบลล่าลงรูปใช่ไหมคุณเวียก็ยังไปกดไลค์อยู่นะ

ยังไม่ได้มีความแบบว่าตัดขาดอะไรกันนะฮะ
ล่าสุดเองเนี่ยผู้จัดการส่วนตัวของคุณเบลล่าอย่างคุณพลอยเองก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่า
โอ้โหหลังจากที่มีคนส่งมาถามกันเยอะมาก
คือคนถามเขาเยอะเหลือเกินเขาก็บอกได้แต่เพียงสั้นว่าขอบคุณที่เป็นห่วง
อยากให้ฟังจากปากทั้งคู่เองดีกว่าเพราะว่าเป็นการเคารพความเป็นส่วนตัวของทั้งคู่
เดี๋ยวเบลล่าเนี่ยจะมีคิวออกอีเวนท์ที่ห้างดังที่หนึ่งที่อายุทยา สามสิบ พฤศจิกายนนี้ผมว่า

คงจะไปถามแน่ว่าเอาจริงแล้วมันยังไงนะฮะ
สำหรับเวียเบลล่าแล้วนะฮะเป็นคู่รักมาราทอนอย่างที่เราทราบกันดีว่าหลายคนเขารอลุ้นให้ทั้งคู่นั้นถึงกับประตูวิวาห์เลย

ความสัมพันธ์นะฮะถึงเรื่องของตัวเองกับนางเอกสาวเบลล่าเนี่ยโอ้โหตอนนั้นคุณเวียเขาแบบพูดไปยิ้มไปคือเต็มอิ่มไปด้วยความรักอะ ใช่

ถูกต้องนะเขาบอกว่าความรักของเขาเนี่ยนะมันคือเรียบง่ายมันเป็นธรรมชาติ
ชอบที่ฝ่ายหญิงเรียนเก่งทำงานเก่งรักครอบครัว
พอถามว่าคุณเวียมองอนาคตวาดฝันจะแต่งงานเลยไหม
คุณเวียเขาเปิดใจตรงว่าไม่มีใครไม่อยากแต่งงานหรอก
คือนอกเหนือจากต้นไม้ใบย่าเนี่ยก็คงจะเป็นความรักนี่แหละมั้ง
มันเกิดขึ้นแบบเรียบง่าย
และมันเกิดขึ้นแบบไม่เร่งรีบมันกำลังน่ารัก
ไม่มีใครไม่อยากหรอกแต่ว่าไม่ได้แพลน
แพลนเพราะว่าเรายังให้โอกาส
แต่ละคนได้ได้ทำอะไรไปเรื่อยก่อน

นั่นคือสิ่งที่ ที่ ที่ต้องมีให้กันและกันนะ
เรารู้สึกว่าอยากให้มัน พร้อมและสบาย
กันทั้งคู่อยากให้แบบได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเต็มที่แล้วจริงๆก่อน
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการที่จะมาเริ่มต้นครอบครัว
มันมีอะไรที่เป็นภาระเป็นหน้าที่ที่รับผิดชอบ
ก็ถ้าไม่มีอะไรติดขัดก็ควรนะครับเดี๋ยวจะสี่สิบแล้วจะยุ่ง
ฟังแล้วก็มีแพลนจะแต่งงานเหมือนกันนะสามสี่ห้าปีหลังจากนี้

ถึงแม้จะมีข่าวลื้อว่าเขาเออเลิกกันแล้วแยกเป็นพี่น้องกัน
แต่ว่าคนในวงการบันเทิงเองบางส่วนก็ไม่เชื่อว่าเขาจะเลิกกันนะฮะ
เขาก็ดูรักกันดีตั้งเก้าปีอย่างคุณมดดำเองก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกัน
เขาไปทริปถ้ำนาคากันกับเบลล่า พี่ป้อม พี่ป้อมเป็นช่างแต่งหน้า
ป้อมเองเขาก็บอกว่าเขาก็ยังคุยกันอยู่นะ
ดดำก็เชื่อว่าฉันไม่เชื่อฉันคิดว่าเขายังไม่เลิกกัน
มดดำพูดเมื่อวานว่าเขายังไม่เลิกกันนะฮะ
คือเดี๋ยวต้องรอทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่า
สุดท้ายแล้วต้องรอเวียกับเบลล่าพูดเองจากปากเขาจริงว่า
เขายังคบกันในสถานะไหน
แต่ว่าหลายคนก็ช็อกไปแล้วว่าจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เก้าปีแน่ใช่ไหมคะเก้าปีเก้าปี

ใช่ครับ นะฮะแต่เลิกกันแล้วสมมุติสมมุติถ้าเลิกกัน
แต่ยังคบหาสมาคมกันได้คุยกันได้
ก็แยกกันได้ด้วยดี เรามีแบบนี้เยอะไปเหมือนกันนะฮะ มีอะไรก็